เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปแล้วเรื่องของปฏิบัติการชัยยะสยบภัยบรี
วันนี้ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาแถลงข่าว
ผลการกวาดล้างก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สี่สิบสองราย
ยี่สิบเก้า คดี ยึดทรัพย์ได้รวมกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ผลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติด
แถลงผลการดำเนินการปราบรามตามแผนปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสี่
ระหว่าง สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ สี่สิบสอง คนจาก ยี่สิบเก้า คดี
พร้อมยึดทรัพย์สินมีทั้งยาเสพติดกัญชาโคเคนปืนรถยนต์และก็เงินสด
รวมทั้งอื่นอีกหลายรายการรวมมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดสองหรือว่าบกปศสองนั้นได้ขยายผลการจับกลุ่มเครือข่ายไอซ์ข้ามชาติ
ของนายโกศลศรีมงคลด้วยนะคุณผู้ชมกับพวกรวมห้าราย
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาครับ
ก่อนขยายผลไปยังผู้รับยาเสพติดจนสืบทราบได้ว่านายฮาปริซิง
ซึ่งเป็นชาวไทยเชื้อสายอินเดียที่นำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้นะฮะที่เปิดห้างขายผ้าบางหน้าเนี่ย
เป็นผู้ทำหน้าที่ด้านการเงินให้กับกลุ่มดังกล่าว
จึงทำการจับกลุ่มที่บ้านพักย่านสุขุมวิทสามสิบเก้าเมื่อวานยึดทรัพย์ได้รวมกว่าสองร้อยห้าสิบแปดล้านบาทครับ
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พลตำรวจโทสมหมายบอกว่านายฮาปริซิงเนี่ยถูกตำรวจติดตามพฤติกรรมมานานกว่า ยี่สิบ ปีคุณทัศนัยกว่า ยี่สิบ ปีเลยนะคะ
ตำรวจได้พยายามติดตามเส้นทางทางการเงินแต่ยังไม่สามารถเข้าถึง
เนื่องจากว่าพระราชบัญญัติยาเสพติดยังไม่เอื้อประโยชน์ให้ตรวจสอบผู้ต้องหา
ที่ไม่ได้ถูกจับกลุ่มตัวพร้อมกับยาเสพติด
จนกระทั่งมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำงานร่วมกัน
ทั้งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการฟอกเงินหรือว่าปปง.
อายการสูงสุดกรมศุลกากรแล้วก็อีกหลากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะ
ก็เลยทำให้พบหลักฐานที่เชื่อมโยงของกลุ่มเครือข่ายชัดเจนมากยิ่งขึ้น
จนกระทั่งนำไปสู่การจับกุมนายฮาปริซิงเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องของการจับกุมนายฮาปริซิงกับพวก สืบเนื่องมาจากพบหลักฐานการโอนเงิน
ของหลายครั้ง ของลูกน้องถูกโอนไปให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในการซื้อรถยนต์
คือนายฮาปริศโอนเงินไปให้ลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องไปซื้อรถยนต์มาดัดแปลง
เพื่อขนยาบ้า แล้วก็ลักลอบลำเลียงยาเสพติด
และอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเส้นทาง ซึ่งขณะนี้แม้ว่านายฮาปรีต
จะไม่ให้การรับสารภาพก็คือยังคงปฏิเสธ
แต่ตำรวจก็มีหลักฐานทางการเงินที่ชัดเจนที่มีความเชื่อมโยงสามารถเอาผิดได้
ส่วนกลุ่มชาวอินเดียที่เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย
พบว่ายังมีอีกหลายคนที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็คือใช้ประเทศไทยเนี่ยแหละมาทำธุรกิจบังหน้า
แต่ว่าสุดท้ายพอตำรวจตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน
ก็พบว่าเป็นผู้สนับสนุนทางการเงิน
หรือว่ากลุ่มนายทุนให้กับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดนั่นเอง
แล้วอยู่ไทยมาเป็นสิบสิบปีนะเพิ่งจะจับได้นะฮะ